ถ้าพูดถึงผู้บริหารผู้ให้บริการร้านค้าปลอดภาษี
ก็ถือว่าเป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
จะต้องเดินหน้าทำให้คนไทยรู้จักแบรนด์นี้ให้มากขึ้น
และไม่ใช่แค่ไทยเท่านั้นต่างชาติก็ด้วย
รวมไปถึงจะปรับปรุงร้านค้าบางสาขาให้หรูหรามากขึ้น
เพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้นเพิ่มยอดขายให้มากขึ้น

เครื่องบินลำนี้จะให้บริการทั้งเที่ยวบินในประเทศและระหว่างประเทศ
เพื่อสร้างการจดจำให้กับนักท่องเที่ยวที่หลากหลาย
เพื่อเพ้นโลโก้บนเครื่องบินสามลำ
และติดตั้งสื่อโฆษณาต่างในตัวเครื่องบินอีก สี่สิบ ลำ
โดยมีการคาดการณ์ว่าจะช่วยสร้างการรับรู้และจดจำ
ในกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้สูงถึง สี่สิบ ล้านคนต่อปี
รวมถึงยังมีการคาดการณ์ว่าจะทำให้มีปริมาณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ
และอีก ห้า สาขาในสนามบิน คือสนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ หาดใหญ่ และภูเก็ต
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวจีนมาใช้บริการค่อนข้างมาก
ออกแบบตกแต่งให้ดูล้ำสมัยภายใต้แนวคิดประกายไข่มุกแห่งท้องทะเลอันดามัน
เพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของสถานที่ตั้ง
เพื่อยกระดับให้มีความหรูหรามากขึ้นเพิ่มพื้นที่จำหน่ายสินค้าและร้านอาหารใหม่ๆ
ซึ่งเวลาที่เขาใช้เนี่ยจะมีเวลามากขึ้นในการช้อปปิ้ง
ไม่ต้องไปรีบขึ้นเครื่องที่สนามบินแล้วก็เร่งช็อป
นะครับการที่มีเวลามากขึ้นก็คงช้อปปิ้งได้มากขึ้น
วาเลตี้ของของที่เราเอาเข้ามาก็เยอะขึ้นนะครับ
ร้านอาหารที่ดึงดูดคนไทยก็จะ เห็นชัดมากขึ้น
เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบจากปีที่แล้วที่มียอดขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
โดยเน้นทำการตลาดผ่านนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวจีน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก
พอทัวร์ศูนย์เหรียญจบไปนะครับทุกอย่างเข้าระบบแล้วนะครับ
ทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนไทยแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย
เป็นประเทศที่คนจีนมองว่าจะมาเป็นอันดับต้นๆนะครับในใจของคนจีนเอง
อาจจะเนื่องจากวัฒนธรรมทรัพยากรหรือคนที่เขารู้สึกว่าเป็นเฟรลี่นะครับ
แล้วก็ น่าจะเป็นคนจีนที่อยู่ในไทยเยอะนะครับ
ซึ่งตรงนี้มันทำให้คนจีนมาแล้วรู้สึกประทับใจง่ายนะครับ

พอพอศูนย์เหรียญจบนะครับทัวร์เริ่มกลับมา

เราก็ทำทั้งการตลาดกับคนไทยนะครับ
ก็คือเราพยายามจะกระตุ้นให้คนเดินทางออกนอกประเทศ
เพื่อที่จะให้เขาใช้จ่ายมากขึ้น
เป็นหนึ่งในห้าของธุรกิจปลอดอากรระดับโลก

โดยคาดการณ์ว่าหากสามารถสร้างยอดขายเติบโตได้

และสร้างยอดขายได้ หนึ่งล้านสามแสน ถึง หนึ่งล้านสี่แสนล้านบาท ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์